ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับมีรอปภคนหนึ่งไปวิ่งราวทรัพย์นะฮะ
พอถูกจับได้เนี่ยอ้างว่าต้องหาเงินเอาไปจ่ายค่ารีสอร์ท
เขาพาเมียเนี่ยไปเที่ยวพักผ่อนไปนอนรีสอร์ทมาแล้วก็ติดค่ารีสอร์ทเอาไว้นะครับ
มีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับตอนที่ผู้เสียหายวิ่งไล่ตามรถของคนร้ายครับ
นี่ฮะมีคนเจ็บแล้วคนวิ่งตามกันหลายคนเลยนะครับ
ผู้เสียหายคือคนที่ใส่เสื้อสีส้มนะครับ
กำลังวิ่งไล่ตามคนร้ายที่ขี่จักรยานยนต์หลบหนีนะครับที่กระชากกระเป๋าสะพายของเธอไป
ตอนที่ยืนสั่งอาหารอยู่ที่ริมทางปากซอยสามสิบห้า ถนนเพชรเกษมย่านหาดใหญ่ในนะครับ
ในเขตเทศบาลนครหัดใหญ่จังหวัดสงขลา คือวิ่งตามจนล้มลงนะฮะ
แต่ก็ไม่ทันนะครับคนร้ายก็ขี่ไปด้วยความเร็วนะฮะ
พร้อมกับทรัพย์สินในกระเป๋านะครับซึ่งก็มีโทรศัพท์มือถือไอโฟนสิบสาม
มีเงินสดประมาณแปดเก้าพันบาทนะครับแล้วก็มีบัตรต่าง
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปนะฮะก่อเหตุเอาไว้ตั้งแต่ช่วงค่ำสิบหกมิถุนายน
ล่าสุดตำรวจสภ.หัดใหญ่ติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็หาเบาะแสจากรถจักรยานยนต์ที่ขี่หนีนั่นแหละ นี่ฮะเสื้อสีแดงๆนั่นนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ
นายโสพลอายุสามสิบสี่ปีนะครับเขาเป็นรอปภอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองหัดใหญ่นี่แหละ
นี่ฮะก็ถูกขอสารไปขอสารออกหมายจับเรียบร้อยนะครับตามไปถึงที่ทำงานไปถึงบ้านพักแต่ไม่เจอตัว
สุดท้ายกดดันทุกทางจนนายโสพลยอมมามอบตัว นายโสพลบอกว่าที่ต้องไปวิ่งราวทรัพย์กระชากกระเป๋าเขาเนี่ย
เพราะต้องการหาเงินไปใช้หนี้ค่ารีสอร์ทที่ค้างจ่ายเอาไว้หลายวัน
ก่อนหน้านี้เขาพาเมียไปนอนพักผ่อนในรีสอร์ทแต่ไม่มีเงินจ่ายวันเกิดเหตุตัดสินใจออกไปหาเงินนะครับ
ไม่ได้ไปทำงานทำการนะฮะขี่จักรยานยนต์ตระเวนหาเหยื่อครับจนมาเจอผู้เสียหายหญิงสาวนะครับ
ที่อยู่แถวถนนหน้าร้านอาหารแล้ววางกระเป๋าสะพายไว้บนโต๊ะไม่ทันระวังตัวก็เลยลงมือเลย
ถูกจับได้เขาก็กล่าวขอโทษไปยังผู้เสียหายนะครับนี่ของกลางนะฮะแล้วก็เอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปจ่ายค่ารีสอร์ทไปใช้จ่ายส่วนตัวเรียบร้อยหมดแล้ว
มาได้ก็เป็นจักรยานยนต์ของกลางที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็เสื้อรองเท้าที่ใส่ไปในวันนั้น
มีกระเป๋าสะพายสีดำหนึ่งใบเป็นของผู้เสียหายแต่ทรัพย์สินไม่อยู่แล้ว